อีกหนึ่งมิติของการรีวิว

ตอนนี้มาแรงแซงทางโค้ง
เมื่อวานนี้ล่าสุดเขารีวิวอาหารปลา ยังไง

ไปฟังคลิปหน่อย แน็กนะคะ ลูก
เขากินไปเลยเหรออาหารปลา มันเกินเรื่องไปมากคุณผู้ชมอย่าเลียนแบบนะน้

มารับประทานไม่ได้อันนี้เว้นไว้แต่เฉพาะ

กินได้ แล้วอยากจะบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ
เรื่องลอตเตอรี่รู้ไหมแน็กชาลี

เคยถูกลอตเตอรี่นะคะเฉียดรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้านสองงวดเลย
ก็เลยถามว่าแน็กแล้วไปเอาเลขเด็ดเลขดังมาจากไหนนะคะ
ไปฟังแน็กชาลีเปิดใจถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ

เราฝันว่ามันออกเลขนี้ใช่ไหม
เราก็จะไปซื้อแต่ตอนเราจะไปซื้อเราไม่เคยซื้อ
เราอายเราไปเห็นแผงแล้วแล้วคนจะเข้ามาหาเรา
จากนั้นมันออกเป๊ะตามที่เราฝันเลย
งวดที่ไล่ซื้องวดแรกต่อมาผิดตัวเดียวหกตัวตัวเดียว

ใช่ผมเฉียดอย่างนี้ครั้งแรกเลยทำให้ผมรู้สึกว่า

งวดที่สองผิดตัวเดียวอีก

เดี๋ยวนี้ผมซื้อน้อยลงแล้วต้องบอกตรงว่าซื้อน้อยลง
เพราะว่าเราไม่มีดวงด้านนี้จริง

ไม่รู้ว่านางก็จะเผาเอ้ยเมาผิด

ล่าสุดได้กระซิบมาไหมพี่แจ๊คน้องได้บอกมาไหม?

นางบอกให้รอให้ดิฉันรอไปเข้าฝันนาง
ว้ายยังไม่ตายเข้าฝันได้ไงเออ